เอาล่ะมาดูเรื่องที่หลายคนฟังแล้วก็เครียดตามไหมการเมืองเนี่ย
ช่วงนี้กลายเป็นความตึงเครียดไปแล้ว
ใช่เพราะว่านี่คือหน้าหนึ่งด้วยเลยนะคะ
เป็นภาพของผู้บัญชาการทหารบกออกมาเปิดใจ
เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองดุเดือดมาก

วาทกรรมแต่ละอันที่ออกมานี่อุ้ยแรงๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมไปฟังกันเลยค่ะ เราอยู่กันแบบไทยๆนี่คือวัฒนธรรมของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ นะครับ ขอให้รักกันนะครับนะครับท่านจะไปร่ำไปเรียนที่ไหนมาไปเอาตำราประเทศ
อยากจะเอ่ยชื่อ นะครับ เอาเข้ามาแล้วมาดูด้วยว่าควรจะมาดัดแปลงอะไรยังไงแต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียนมาแล้วดัดจริต
ประเทศอื่นก็ไม่มีนะครับที่จะมีแบบนี้นะครับ
นี่คือเมืองสยามเมืองแห่งรอยยิ้มนะครับ

มีระบอบประชาธิปไตยของเราแบบนี้นะครับ

สิ่งที่ประชาธิปไตยแบบไทยๆต้องการมากที่สุดในวันนี้คือ

ประชาธิปไตยแบบไทยต้องการให้คนไทยรักกัน

คิดจะเปลี่ยนการปกครองพบทบซัดซ้ายจัดดัดจริต
แม่คล้องจองกันซะด้วย
นี่แค่บางช่วงบางตอนเองนะที่พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็เลขาธิการคอสชออกมา
เปิดใจถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน
อย่างที่บอกว่าเขาบอกตอนนึงนะ
เขาบอกว่าคิดทบทวนมาสองคืนแล้ว

ตอนแรกจะเขียนเป็นบทความด้วยซ้ำ
แต่ไหนนายกรัฐมนตรีออกเอกสารมาแล้ว
ก็เลยขอใช้โอกาสนี้เปิดใจหน่อยแล้วกันถึงสถานการณ์ปัจจุบัน
อยากที่จะให้ทุกคนเลยนะคะ
โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาช่วยเข้าใจกองทัพใหม่ซะว่า
ถึงแม้จะเป็นหน่วยงานของรัฐบาล
แต่กองทัพไม่ได้ทำงานการเมือง
ย้ำเสมอถึงพระราชดำรัฐว่า
ทหารต้องอยู่เคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริง
จะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะคะ
จนกว่าจะหลังพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พลเอกอภิรัตน์ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศด้วย
ยืนยันเหมือนเดิมหนักแน่นว่า
ทหารวางตัวเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองค่ะ
และตัวของพลเอกอภิรัตเอง
จะไม่ยอมให้ใครออกมาต่อสู้บนท้องถนนอีกแล้วด้วย

ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่อยากจะทำก็ทำได้
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทั้งนั้น
หวังว่าคนไทยคงจะไม่ต้องออกมาประหัตประหารต่อสู้กันอีกนะ
ไปดูฝั่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้บินขึ้นเหนือไปเลยค่ะ
ไปตรวจเยี่ยมแก้ไขปัญหาฝุ่นและหมอกควันที่จังหวัดเชียงใหม่

ช่วงบ่ายบินกลับมาประชุมคณะรัฐมนตรี
ท่านก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นไหนเป็นพิเศษนะคะ
แต่พูดคุยกับสื่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเป็นพิเศษ

แล้วก็ฮัมเพลงจากไป

ซึ่งมีพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ชี้แจงประเด็นทางการเมืองแทนท่านค่ะ
สำหรับกรณีที่นายกออกสารถึงประชาชน

อยากให้ใช้วิจารณญาณรับข้อมูลที่เผยแพร่ผ่านโซเชียล
ใช้สติใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์ในการตัดสิน

พบทบไม่ได้หมายความตามที่ให้สัมภาษณ์ทั้งหมดหรอก
เพราะว่าการที่พูดนั้นเห็นว่ามีคนบางกลุ่ม
พยายามที่จะบ่อนทำลายประเทศชาติมากกว่า
เลยอยากจะออกมาพูดเพื่อเตือนสติค่ะ

เนี่ย นายชัยเกษมบอกว่าประชาธิปไตย มันมีหลัก สากลนะ ที่ ได้ ให้
ซ้ายตกขอบหรือขวาตกขอบมันก็ไม่ถูกต้องทางนั้นแหละ
เพราะประชาธิปไตยความหมายก็คือประชาชนเป็นใหญ่
ถ้าใครไม่ฟังเสียงนั่นก็คือคนที่ไม่ถือหลักการประชาธิปไตย
ยังบอกด้วยว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
มันเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ออกมาใส่ไฟหรือตัดสินใครว่าผิดหรือถูก
ที่สุดแล้วประชาธิปไตยจะตัดสินโดยประชาชนเอง
ด้านกลุ่มแนวร่วมประชาชนเพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรม
ก็มีการจัดกิจกรรมตั้งโต๊ะล่ารายชื่อถอดถอนกรกต.
ที่ลานโพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ

แสดงความกังวลใจต่อสารของนายกค่ะว่า
มีเนื้อหาพาดพิงให้ร้ายการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ถอดถอนกรกต.
ว่าเป็นการทำลายสถาบันหลักของชาติบ้าง
ไม่เคารพวุฒิภาวะของประชาชนคนรุ่นใหม่บ้าง
เกรงว่าสารแบบนี้จะนำไปสู่ความรุนแรง
ต่อประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิและเสรีภาพ

ขอยืนยันนะคะว่ากลุ่มแนวร่วมนั้น
ทำตามกรอบของระบอบประชาธิปไตยทุกอย่าง
ค่ะ อ้าวกรกตล่ะว่ายังไงบ้าง

เลขาธิการกรกตก็บอกนะคะว่า
เคลื่อนไหวรวบรวมรายชื่อเพื่อถอดถอนกรกตเนี่ย
เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่สามารถทำได้
แต่ก็ขอยืนยันคำเดิมอีกเหมือนกันนะคะว่ากรกต.
แต่ที่ยังไม่ได้ชี้แจงก็คือ

กรกตบอกยังไม่เคาะนะสูตรคิดปาร์ตี้ลิสต์จะเป็นแบบไหนอย่างไร
เขาบอกว่าต้องศึกษาต้นแบบวิธีการคำนวณตามกฎหมายก่อน
ขอขอไปศึกษาก่อนนะแล้วเดี๋ยวออกมาเปิดเผยวิธีการคำนวณสูตรอีกทีนึงรวมถึงข้อโต้แย้ง
ต่างนานาที่ส่งกันเข้ามาด้วยก็ต้องเตรียมตอบข้อสักถามจากสังคมทั้งหมดแหละ
ถามจริงเลยกดดันไหมท่าน
โดนมาสักขนาดนี้กดดันไหมท่านบอกว่าไม่กดดันไม่กดดันหรอก
พักการเมืองที่จะบอกมาเรียกร้องให้กรกตยึดการคำนวณตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอบอกไม่กดดันเดี๋ยวขอกรกตไปศึกษากฎหมายก่อน
เดี๋ยวมาเปิดเผยให้ว่าตกลงแล้วจะคำนวณสูตรสสปาร์ตี้ลิสต์แบบไหนนะคะ